จังหวัดสุรินทร์ค่ะอากาศร้อนมากพออากาศร้อนแบบนี้น้ำในบ่อน้ำน้ำในสระน้ำ
เริ่มเหือดหายมันเริ่มลดน้อยลง
ทำให้เห็นปลาจำนวนมากเลย
คณะกรรมการหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลกังแอน
เขาเลยบอกว่าโอ้โหถ้าปลาเยอะแบบนี้
จำหน่ายบัตรให้คนมาจับปลาดีกว่า
เป็นอีกเป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่จะเข้าหมู่บ้านแล้ว
คุณดูภาพสิประชาชนให้ความสนใจ
เนี่ยมาจับปลาพร้อมกันแบบนี้สองร้อยบาทค่าบัตร
แต่ให้เวลาจับตั้งเก้าชั่วโมงเนี่ยนะคะที่บ้านหนองกวนตำบลกังแอ
อำเภอประสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะคณะกรรมการหมู่บ้าน
เขาเปิดสระน้ำขนาดห้าไร่ขายบัตรจับปลา
และรายได้จากการขายบัตรจะเอาทั้งหมดเลยนะคะ
จัดซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยเพิ่มในช่วงหน้าฝน
พอหน้าฝนน้ำมันจะเริ่มเยอะขึ้นไงเดี๋ยวไปซื้อพันธุปลา
แล้วมาปล่อยอีกนายประสิทธิ์พรมบุตร
คณะกรรมการชุมชนกล่าวว่าสภาพน้ำในสระที่มันลดลง
และลดลงเร็วมากกลัวว่าจะมีผลกระทบกับปลาในสระ
คณะกรรมการก็เลยมีมติประกาศขายบัตรจับปลาเลย
ขายบัตรละสองร้อยบาทต่ออุปกรณ์จับปลาหนึ่งชิ้น
โดยมีระยะเวลาให้ลงจับปลาค่ะเก้าชั่วโมงเต็ม
เก้าโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็นบรรดานักจับปลาค่ะ
พอทราบข่าวเนี่ยนะคะมาเลยค่ะแบกแหมา
มาร่วมกิจกรรมกว่าร้อยคนบรรยากาศคึกคักแล้วก็สนุกสนานนะคะ
ส่วนใครจับปลาได้เป็นจำนวนมากค่ะบางคนแบ่งกลับบ้าน
บางคนแบ่งขายข้างสระน้ำนั่นแหละเพราะว่ามีชาวบ้านก็มายืนดู
แล้วก็มารอซื้อซื้อไปประกอบอาหารบางคนเอาไปขายต่อนะคะ
ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท โอ้โห แต่ละตัวตัวใหญ่มากเลยนะคะ
ราคาต่อกิโลกรัมเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปตามชนิดของปลา
คณะกรรมการนะคะได้มอบรางวัลให้กับผู้ที่จับปลาได้ตัวใหญ่มากที่สุดด้วย
คนนี้ค่ะได้รางวัลความสามารถจับปลาตัวใหญ่ที่สุดในสระน้ำแห่งนี้นะคะ
เป็นปลาบึกน้ำจืดหนักสิบแปดกิโลกรัมกับอีกเจ็ดขีดค่ะ